ประเทศครับใครก็อยากจะเป็นเศรษฐีทั้งนั้นแหละ

ที่จีนฮะมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าตีเป็นเงินไทยที่เขาได้รางวัลไปเนี่ยเป็นพันล้าน
แล้วดูสิครับว่าตอนเขาไปรับเงินรางวัล
เขาแต่งชุดแบบไหนไปครับ

ก็แต่งตัวเสื้อเชิดขาวหล่อดีนะคะ

คนที่เขามาในชุดมาสคอตสีเหลืองนั่นแหละ
ที่ถูกรางวัลเป็นพันล้าน

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับ
แต่เล่าข้อมูลให้ฟังกันก่อนว่า
มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่สองร้อยสิบเก้าล้านหยวนตีเป็นเงินไทย
ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท
เป็นอภิมหารานีเศรษฐีไทยเลยแล้วบ้าง
ใช่ไหมคะพันล้านในข้ามคืนอะ
ใช่ไหมอภิมหาเศรษฐีจริงคุณผู้ชมครับ
แล้วเขาแต่งชุดมาสคอตเนี่ยไปรับเงินรางวัล
โอ้โหพอได้ถ่ายรูปเท่านั้นแหละครับเอาไปลงในโซเชียลเนาะ
โอ้โหทั้งกดไลค์กดแชร์กระหน่ำคอมเมนต์
โซเชียลก็มาชาวเน็ตก็มาเม้นต์กันเยอะเลย
หลายคนสงสัยเหมือนอย่างที่เราสงสัยค่ะ
ทำไมต้องแต่งชุดมาสคอตแบบนี้ไปรับเงิน
ดิฉันตั้งข้อสันนิษฐานได้ไหม ได้
นั่นก็คือหนึ่งในสิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตอาจจะเป็นแบบนั้น
แต่เขาบอกแบบนี้ว่าที่เขาใส่ชุดแบบนี้ไป
เพื่อให้เมียและลูกจำเขาไม่ได้
ต้องการให้ทั้งลูกและเมียเนี่ยนะ
ต้องเข้าใจว่าเงินเนี่ยกว่าจะได้มามันไม่ง่าย
เขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเมียรู้
ถ้าเมียรู้ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

ลูกถ้ารู้ว่าพ่อมีเงินโอ้เป็นมหาเศรษฐี

แล้วไม่ยอมเรียนไม่ยอมตั้งใจทำงงทำงาน
โตไปกลายเป็นผู้ใหญ่มีปัญหา
เขาก็เลยทำแบบนี้ไปเลย
ไม่ใช่ว่าเขาแต่งอย่างนี้เพื่อปกปิดนู่นนี่นั่นอะไรนะ
ไม่ใช่ว่าเออไม่ได้ว่าไม่ให้เงินลูกไม่ให้เงินเมียใช้
ไม่ใช่แบบนั้นก็ยังส่งเสียเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าไม่อยากให้รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนไป

ก็คือยังอยากให้ภรรยาทำงานนะ

ขณะเดียวกันลูกเองก็ต้องตั้งใจเรียนนะ
ไม่ใช่ว่าได้เงินมาง่ายแล้วมันจะสบายไป
คือบางทีว่าเห็นรวยขึ้นแล้วก็เออสบายใช้เงินเติบอะไรอย่างนี้มือเติบอะไรอย่างนี้เนาะ

แล้วก็สักวันหนึ่งหวังว่าคงจะได้ใส่มัสคอตบ้างนะ

แต่เป็นผมไม่ใส่โชว์หน้าเลย

ทั้งชีวิตรอคอยมานานแล้วอยากถูกรางวัลที่หนึ่งนาที

ค่ะวันวันที่เท่าไหร่แล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวใกล้แล้วเนี่ย ใกล้วันที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวได้ลุ้นกันนะ คะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว นะ ไปลุ้นกัน มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดใน
ทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ